คดีที่มันแปลกพิษดารหน่อยนะครับ เหมือนกับแม่หลอกไปล้างสมอง
สะกดจิตว่ามีหนี้ร้อยสี่สิบล้าน ต้องทำงานใช้หนี้ถูกทารุณ
ต่างนานาสุดท้ายเมื่อสักครู่นี้สามีของคุณไพลินอดีต
ภรรยา ไปช่วยมาได้ช่วยลูกสองคนออกมาได้ด้วย คือสามีเนี่ยที่เล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าอดีตภรรยาเหมือนกับมันมีเรื่องของ
ที่บอกให้เชื่อ บอกว่าเธออย่างนั้นเธออย่างนี้เธอต้องทำงานให้เราเธอต้องใช้หนี้เราแบบนั้นแบบนี้

ถ้าถามผมเนี่ยผมผมชอบวิธีการสื่อสารของคุณตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะ
ที่มาที่ให้สัมภาษณ์คุณเมื่อวันก่อนเนี่ย
ผมรู้สึกว่าท่านท่านเข้าใจเข้าใจดีว่าปรากฏการณ์นี้มันคืออะไร
คือปรากฏการณ์นี้สำหรับผมกับคุณตำรวจเห็นตรงกันมันไม่ใช่ลัทธิ
ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเข้าใจง่ายเนี่ย
มันมีบทความที่อ่านง่ายๆของคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
เราก็จะได้เห็นว่าการอธิบายปรากฏการณ์เป็นยังไง
มันเป็นเรื่องหนังสั้นหนังหนังโบราณปีหนึ่งพันเก้าร้อย
ที่ว่าในเรื่องของผัวอยากจะหลอกเมีย

แล้วพอเรามันก็เลยกลายเป็นคำนาม

ภาวะเนี้ยภาวะที่แบบว่า เรา ผลักความผิดผลัก ปัญหาเนี่ย
ไปให้ฝั่งตรงข้ามเป็นการโน้มน้าวใจเป็นการชักจูงใจ
เป็นการควบคุมจิตใจอีกแบบหนึ่งประมาณว่าสมมุติว่า
เสียงปากกาตกเนี่ยจะทำเปล่านี่จะไม่ได้ทำนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นต้นคือเหมือนกับว่ามันเป็นภาวะภาวะหนึ่งอะครับ
ถ้าถามผมยังยืนยันไม่ใช่รัฐธิเพราะเหตุผลมันไม่ใช่รัฐธิเพราะอะไร
ปริมาณมันน้อยเกินไปครับมีกันอยู่ห้าหกคนยังไม่ถึง
ยังสำหรับผมยังไม่ถือเป็นรัฐธิถ้าสักหลักร้อยหลักพัน
ผมจะเริ่มมองว่าเป็นรัฐธิแล้วแต่ถ้าอันนี้ยังถือว่า
ชุมชนมันน้อยเกินไปว่าจะเป็นลัทธิแต่ถามว่ามันมันใช้หลักจิตวิทยา

ใช่เลยครับ gaslighting ก็คือการ การใช้ภาวะควบคุมจิตใจโดยผลัก
ผมไม่รู้ผมผมไม่รู้คำแปลภาษาไทยของมันคืออะไรแต่เอาว่า
เป็นการผลักภาระให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วกันปั่นหัวเขา
ถ้าภาษาวัยรุ่นอาจจะโดนปั่นอะปั่นว่าทนายทำเว้ย
ไม่ได้ทำนะเกี่ยวควบคุมจิตใจทนายชักจูงทนายไปในทาง
ตรงกันข้ามประมาณนั้นเพราะว่าถามว่าหนี้ร้อยสี่สิบล้านไม่มีจริง
คุณไปบอกว่าเขามีคุณทำจริงมีจริงหรือเปล่าไม่รู้
นี่ร้อยสี่สิบล้านทำจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถามว่า
คือคุณพูดแบบผลักไปเรื่อยๆครับจนจนเขาจะยอมรับ
ยังไงผมเชื่อว่าเอ่อถ้าใครอยากจะเข้าใจเรื่องนี้ครับ
มันมีบทความเป็น พี ดี เอฟ ครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คณะจิตวิทยานะครับลองดู เพราะตำรวจบอกว่าทางนายฮารุเนี่ย
กับนายตีเพชรที่เป็นลูกน้องเขาเนี่ยใช้วิธีการก็คือ
ถ้าไม่นับเด็กสองคนนะ ผู้ใหญ่สามคนอดีตพยาบาลที่มาอยู่ด้วยเนี่ย
บอกชวนมาร่วมลงทุนแล้วสุดท้ายบอกเขาว่า
ความจริงเอาทรัพย์สินเข้ามาด้วยนะ บอกนี่ที่เราทำธุรกิจกันเนี่ย
ตอนนี้เจ๊งนะเป็นหนี้ร้อยสี่สิบล้านนะเพราะพวกเธอนี่แหละ
และพวกเธอต้องไปหาเงินทำงานใช้หนี้ เนี่ยแหละคือภาวะ gaslighting เลย
เนี่ยคือภาวะคุณผลัก ผลักปัญหาไปให้เขาอะ
เพราะอย่างกรณีหนังเรื่องแก๊สไลท์เนี่ยคือผัวหลีนะ ครับ
เมียถามว่าเธอหลีแก๊สหรือเปล่าเปล่าเธอหลีหรือเปล่า
เธอคิดไปเองหรือเปล่าคือพยายามผลักความผิดนั้น
ไปให้ภรรยาจนภรรยาหลอนจริง
มันก็เลยเกิดเป็นคำคำขึ้นมาเรียกในศัพท์ในทางวิชาการว่า
Gaslighting อืม เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่อง
ทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์
บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง